เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดนนทบุรีที่มีชาวบ้านไปพบศพ
ถูกทิ้งอยู่ในร่องน้ำป่าละเมาะสองศพเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเป็นคนไทยนะคะที่มีการแจ้งหายเอาไว้ที่จังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็ถูกฆ่าเอาศพมาทิ้งเพื่อเป็นการอำพรางนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยไปพบที่ป่าละเมาะริมถนนตรงนี้ค่ะ
บางบัวทองสุพรรณบุรีในสภาพขึ้นอืดอยู่ในร่องน้ำ
ศพแรกเนี่ยเป็นผู้ชายถูกห่อด้วยผ้าปูที่นอนมัดด้วยสายไฟ
มีรอยถูกของมีคมแทงสามแผลนะคะข้างหลังอีกสามแผล
ข้อมือถูกมัดด้วยเชือกไนลอนหัวเข่ามัดด้วยสายไฟ
ข้อเท้ามัดด้วยผ้าซึ่งศพนี้เนี่ยคาดว่าจะเป็นนายพันธ์พิสิทธิ์สุขดลพัฒน์
หรือว่าในทีมนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปีขออภัยยี่สิบสี่ปีนะคะ
ส่วนอีกศพนึงเป็นผู้ชายเหมือนกันค่ะ
ห่อด้วยผ้าปูที่นอนมัดด้วยสายไฟสีขาว
ข้อเท้าถูกมัดด้วยสายไฟสีดำ
ข้อมือมัดด้วยเชือกสีดำคาดว่าศพนี้เป็นศพของนายมงคลอิสมัน
หรือว่าในกันอายุ ยี่สิบสาม ปี
อกจากนี้ก็ยังพบกระป๋องเบียร์กล่องถุงมือยางถูกทิ้งเอาไว้ตรงนั้นด้วย
ซึ่งตำรวจเขาไปตรวจสอบก็พบว่ามีการแจ้งคนหาย
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่สภ.บางพลีอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
นางสาวนัทปรียานะคะซึ่งเป็นแฟนของนายพันพิสิทธิ์เนี่ย
ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะบอกว่าเธอกับนายพันธ์พิสิทธิ์เนี่ย
ก็อยู่กับนายสมชายและภรรยา
นะคะแล้วก็มีนางสาวนวลจันทร์อีกคนนึงเป็นชาวเมียนมา
ทำธุรกิจในหน้านำเข้าแรงงานต่างด้าวร่วมกัน
แต่หลังจากนั้นมีปัญหาขัดแย้งกัน
ก็ทำให้เธอกับนางสาวนวลจันทร์ย้ายไปเช่าบ้านหลังใหม่
นายพันธิสิทธิ์กับนายมงคลก็ไปไปมามานะคะ
ซึ่งกระทั่งวันที่ยี่สิบเมษายนในพันธิสิทธิ์กับนายมงคลเนี่ย

ก็นั่งรถสุดท้ายนั่งรถไปเคลียร์ที่บ้านนายสมชาย
แต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่กลับมาอีกเลยนะคะ
เรื่องนี้ค่ะจากการสอบสวนสืบสวน
ทางภูมิกับสพบางแก้วบอกว่า
ประเด็นสังหารมาจากเรื่องเงินนะคะ
คือเงินของผู้ก่อเหตุอยู่ที่ผู้ตายประมาณแสนนึง
แล้วก็ไปเคลียร์กันนัดไปเคลียร์กัน
สุดท้ายก็นำไปสู่การฆาตกรรม
แล้วก็เอาศพไปทิ้งอำพลางค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน

บาทแล้วก็ขายรถคันนี้คืนให้กับเจ้าของเดิมในราคาสองหมื่นบาท
หลังจากก่อเหตุทันทีก่อเหตุเสร็จขายคืนถูกกว่าเป็นเท่าตัวเลยนะคะ
แล้วก็หนีไปนะคะถ้ามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ซึ่งใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่าเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่กลางดึกของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
จนถึงเช้ามืดอะค่ะเนี่ยค่ะภาพตรงนี้เขาบอกว่าจะเห็นคนกลุ่มหนึ่งเข้าออกบ้านหลังนั้น
ซึ่งเขากำลังตรวจสอบตรงนี้อยู่นะคะแล้วก็ประสานด่านตรวจคนเข้าเมืองต่าง
เฝ้าติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุซึ่งเบื้องต้นก็ยังไม่พบข้อมูลว่าออกไปจากประเทศไทยนะคะ